ส่วนข่าวนี้นะคะต้องถามคุณพีรวัตรผู้ประกาศข่าวสายบุญไปมาหรือยังคะ
คุณพิรวัตร เขาคิชฌกูฏ เขาคิชฌกูฏวันนี้ เป็นคนดีขนาดนั้นเลยใช่ไหมเอาไปมาแล้วปีก่อนปีก่อน
ปีนี้สิ ปีนี้ยังไม่ได้ไปครับเพิ่งเปิดให้ขึ้นเขาใช่ไหมครับ
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะสำหรับการเปิดให้นามัศกาลกราบพระพุทธบาทพลวงค่ะ
ซึ่งบรรยากาศปรากฏว่าวันธรรมดาเนี่ยไม่คึกคักไม่แออัดเท่ากับวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดค่ะ
บริเวณจุดรับส่งผู้แสวงบุญนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง
บนยอดเขาคิชกูจังหวัดจันทบุรีพบว่า สาม จุดพักรถบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
แต่ก็ยังมีผู้ที่เดินทางไปแต่ก็ถือว่าไม่มากนักค่ะ
ยังคงเน้นการขึ้นรถที่จุดพักรถบริเวณลานวัดพลวงมากกว่าจุดอื่นๆ
ต่างกับช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งตรงกับเทศกาลตรุษจีน
ปริมาณผู้ที่จะขึ้นไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวงนั้นมีจำนวนมาก
จนเกิดความแออัดระหว่างที่รอขึ้นรถนะคะ
ที่ผ่านมาทุกปีค่ะผู้แสวงบุญนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงสามารถขึ้นรถไปบนยอดเขาได้เลย
แต่ว่าปีนี้เพื่อความปลอดภัยทางจังหวัดจันทบุรีได้วางระเบียบ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติหลายเรื่องด้วยกันนะคะ
สำหรับปีนี้รถคิวที่รอบริการขึ้นเขาคิชกูฏกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน
ก็จะแบ่งออกเป็นสามจุดคือที่บริเวณวัดพลวงวัดกระทิง
แล้วก็หน้าที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้รถวิ่งยาวจากพื้นราบไปบนยอด
เขาลานพระศิวลี ไม่ต้องรอรถกลางเขาค่ะ ส่วนอัตราค่าโดยสารนะคะเที่ยวละหนึ่งร้อยบาท และอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ
ได้เก็บค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยานในอัตราผู้ใหญ่คือสิบบาท

ชาวต่างชาติเสียค่าธรรมเนียมนะคะผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาท
แล้วก็จะเปิดให้ขึ้นลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และผู้ที่ประสงค์จะเดินเท้าก็สามารถขึ้นลงได้ตามความสะดวก
แล้วก็ตามปกติเช่นเดิมเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
สำหรับงานนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏปีนี้นะคะ
จะเปิดให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนนักแสวงบุญนักท่องเที่ยว
ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
โดยในช่วงวันธรรมดาจะสะดวกกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าคนจะน้อยกว่าค่ะ